คดีของลาลาเบลพริตตี้สาววัย ยี่สิบห้า ปีนะครับ
ที่ตอนนี้ก็ยังสืบสวนสอบสวนรอผลทางนิติเวช

การสอบปากคำจากผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่ว่า
ตกลงแล้วเธอเสียชีวิตเพราะอะไร
เสียชีวิตตอนไหนมีใครเกี่ยวข้องอะไรยังไงบ้าง
หลักฐานตอนนี้นะคะแน่นอนที่เห็นภาพชัดเลย

ซึ่งก็มีภาพตั้งแต่เริ่มต้น
ก็คือบ้านที่จัดงานปาร์ตี้ย่านบางบัวทอง อ่าใช่
รวมถึงมีภาพที่นายน้ำอุ่นที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ถ่ายภาพลาลาเบลขณะที่อยู่ระหว่างในรถ
แล้วก็ส่งเข้าไปคุยกับกลุ่มเพื่อนของตัวเอง
ส่วนที่คอนโดมิเนียมของน้ำอุ่นเนี่ย
มีภาพตั้งแต่เข้าไปในคอนโด
ลากขึ้นห้องขึ้นลิฟต์จนลงมาทิ้งไว้ที่โซฟา

ช่วงวันแรกเนี่ยยังเห็นภาพที่คอนโดบางส่วน
ประกอบกับหลักฐานทางแชทไลน์อะไรต่างนานาเนี่ย
แต่วันนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิด
คอนโดมิเนียมของนายน้ำอุ่น
ตั้งแต่พาลาลาเบลมาถึงจนพาขึ้นไป
แล้วเพื่อนเขามาตาม ญาติเขามาตาม ค่ะ
ก็พาลงมาแล้วทิ้งไว้ที่โซฟาของล็อบบี้

เพื่อนเขามาพบก็เอาเป็นศพแล้วเสียชีวิตแล้ว

เราจะไล่เลียงเป็นช่วงเวลาต่างที่เกิดเหตุการณ์ด้วย
ภาพแบบเต็มที่คอนโดของนายน้ำอุ่นเนี่ย
จะเห็นหมดเลยว่าพฤติกรรมของเขาเป็นยังไง

นางสาวทิติมานรพันธ์พิพัฒน์หรือว่าลาลาเบล
พริตตี้สาววัย ยี่สิบห้า ปี
ได้รับว่าจ้างให้มาทำหน้าที่
นั่งดื่มเป็นเพื่อนชงเหล้าให้กับลูกค้า
ที่บ้านหลังหนึ่งที่ย่านบางบัวทอง

เวลาจ้างงานเนี่ยคือบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็น
แต่ปรากฏว่าในช่วงเวลา
ตามกล้องวงจรปิดนะครับทุกผู้ชมครับเนี่ยประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาที
จะพบว่ามีผู้ที่นำลาลาเบลออกมาจากงาน

ไม่รู้เรื่องรู้ราวแล้วอะคือเมาหนักอะ
ผู้ชายที่อุ้มลาลาเบลไปขึ้นรถ
คาดว่าน่าจะเป็นน้ำอุ่น
แล้วยังมีคนเห็นเหตุการณ์อีกสองคนนะเห็นไหม

อยู่ตรงนั้นอีกคนนึงตรงเหมือนกับปากทางบ้าน
เพราะฉะนั้นที่คนในบ้านบางคนบอกว่าเอาผมหลับไม่รู้เรื่อง
แต่ทุกคนที่อยู่ในบ้านจะบอกว่าหลับไม่รู้เรื่องทั้งหมดเนี่ยคงไม่ใช่แล้วล่ะ
เพราะว่ามีคนอื่นด้วยที่เดินออกมาจากบ้านที่จัดปาร์ตี้นะคะ
แล้วก็น่าจะรู้ว่าทำไมลาลาเบลถึง ฟุบหมดสติขนาดนี้ นะครับ นี่นะครับ

ก่อนที่ลาลาเบลจะถูกน้ำอุ่นพาออกมายังถามอยู่เลยนะว่าไหวไหม
ก็บอกว่าไหว แล้วก็พากันออกมาที่ลานจอดรถเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาที
ในช่วงเวลานี้มันจะมีช่วงรอยต่อของการเดินทางอยู่

เมาหนักจะอะไรก็ไม่รู้จะเกิดจากอะไรเขากินอะไรดื่มอะไรเข้าไปเนี่ย

หรือว่าควรจะพาไปโรงพยาบาลถ้าเห็นอาการแบบโอ้โหมันยิ่งกว่าการเมาแล้วอะ
หมดสติอยู่ในรถแบบนี้ส่งภาพไปให้เพื่อนดูทางกลุ่มไลน์
แต่กลับพยายามตั้งใจจะพาไปคอนโดตัวเองอยู่

หลังจากขึ้นรถน้ำอุ่นได้พาลาลาเบลขึ้นรถไปแล้วขับออกไปนะครับ

ระหว่างอยู่บนรถ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาที
น้ำอุ่นได้โพสต์ภาพเบลหมดสติอยู่ในรถเข้าไปในกลุ่มไลน์
นี่นะฮะอยู่ตรง เบาะนั่งหน้าคนขับแต่อยู่ข้างล่างอะ
นาฬิกาห้าสิบหกนาทีน้ำอุ่นโพสต์ภาพเบลปากเขียวคล้ำ
ใช่ค่ะแล้วก็คุยกับเพื่อนในกลุ่มไลน์ของตัวเองอะค่ะ

โอ้โห เนี่ยทำให้คนเขาถามกันเยอะไงคุณเขียนมาสอน
ว่าถ้าคุณเจอคนลักษณะแบบนี้ คุณพาไปไหน
คุณจะพาไปหาหมอหรือคุณจะพาไปคอนโดคุณ ค่ะ
นาฬิกาห้าสิบแปดนาทีน้ำอุ่นแชทบอกเพื่อนว่า เพิ่งถึงคอนโด
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับจะมีภาพทุกช่วงทุกตอนที่คอนโดมิเนียม
ของนายน้ำอุ่นนะฮะบ้านหลังเกิดเหตุที่จัดปาร์ตี้เนี่ย
ท้องที่ของสพบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ส่วนคอนโดมิเนียมของนายน้ำอุ่นอยู่ในท้องที่ของสนบุคโล
ในพื้นที่กรุงเทพนะฮะเพราะนี่คือจุดที่เธอ พบเป็นศพ
แต่ยังไม่รู้ว่าเสียชีวิตในช่วงเวลาไหนนะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดคอนโดมิเนียมของน้ำอุ่น
เริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสามนาทีที่ลานจอดรถของคอนโดนะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับจะเห็นว่าน้ำอุ่นอุ้ม
ลาลาเบลออกมาจากรถแล้วก็พาเข้าไปในอาคารของคอนโด
อันนี้เป็นภาพในลานจอดรถอุ้มไปแบบนี้นะคะ

คือแบบทิ้งตัวไม่รู้เรื่องเลย
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าณเวลานั้นเธอยังมีชีวิตอยู่หรือไม่อย่างไร
หรือว่าหมดสติขนาดนี้มันเกิดอะไรขึ้น
ไปเจออะไรมาในปาร์ตี้ในบ้านหลังนั้น
จากนั้นครับก็จะมีภาพถัดจากลานจอดรถ
เป็นภาพภายในตัวของอาคารคอนโด
ทางเข้าอาคารซึ่งจะต้องขึ้นบันไดอีกไม่กี่ขั้น
นี่นะฮะแต่ปรากฏว่าน้ำอุ่นอุ้มไม่ไหวฮะ
แล้วก็ทิ้งเอาไว้แบบนี้นะคะแล้วดูที่บริเวณศีรษะของลาลาเบลนะคะ
ถูกทิ้งคว่ำหน้าลงไปแบบนี้ คว่ำหน้าไปกับพื้นโอ้โห
คือก็อย่างที่น้ำอุ่นแชทบอกกับเพื่อนในกลุ่มคือระหว่างนี้แชทไปด้วยนะ
ในไลน์กลุ่มไปด้วยนะหลายครั้งว่าเบลทิ้งตัวตลอด
มุมนี้เห็นชัดว่าน้ำอุ่นเนี่ยวางเบลลงกับพื้น
สภาพแบบเบลในแขนขาคอคือแบบ พับหมดเลยอะ
แล้วน้ำอุ่นเองก็ยกแทบไม่ไหวนะคะ
คือไม่มีสติควบคุมตัวเองเลยอะ
สภาพลาลาเบลขนาดนี้ยังพยายามจะพาลาลาเบลขึ้นห้องตัวเองอะ

น้ำอุ่นก็เดินเข้าไปแตะคีย์การ์ดเปิดประตูเข้าไป
นะ สักพักก็จะเห็นมีคนสวนเข้าสวนออกอะไรอยู่เนี่ยนะครับ แล้วก็พาไปขึ้นลิฟต์โดยมีคนที่
พักคอนโดเข้าลิฟต์ไปก่อนแล้วเขาเห็นว่ามีชายหญิงคู่หนึ่งเข้ามาเขาก็กดลิฟต์ให้ นะฮะ ก็คงจะคิดว่าเป็นแฟนกันละมั้งคงจะไม่ไหวกันมาล่ะ ก็เลยช่วยกดลิฟต์ให้นะครับกดลิฟต์รอไว้ด้วย พอน้ำอุ่นเข้ามาในลิฟต์ก็วางเบลลงกับพื้นอีกนะ
แล้วไปกดลิฟต์ของตัวเองที่ชั้นหก
เพราะว่าคอนโดมิเนียมเนี่ยเขาจะมีคีย์การ์ดเฉพาะห้อง
ใช่ค่ะต้องเอาคีย์การ์ดแตะไว้ที่บริเวณที่จะกดลิฟต์

คนคนนี้เขาอาจจะอยู่ชั้นอื่นเขาก็แตะของเขาไม่ได้
เขาก็เปิดลิฟต์ให้มันค้างเอาไว้

แล้วน้ำอุ่นก็แหมต้องเรียกว่าลากเลยนะ
แล้วเหมือนจะลากไม่ไหวยกแทบไม่ไหวลากแทบไม่ไหว
คือไม่ใช่อุ้มแล้วนะตอนนี้ พยายามลาก

ก็จะมาเห็นคลิปนี้ที่เมื่อวานเราก็ได้ดูกันไป

แล้วดูขออภัยจริงนะคะ
สภาพร่างของน้องลาลาเบลอะ

คลิปนี้คนก็ตั้งข้อสังเกตกันตั้งแต่ต้นแล้วว่าเอ๊ะ ลาลาเบลเสียชีวิตแล้วหรือยังอะเอาจริงๆ จากคลิปนี้นะ เพราะว่าน้องเขาไม่ขยับตัว นั่นน่ะสิโอ้โห คือ
คือ โดนลากอะ ขานี่ก็แบบคือแขนเนี่ยถูกลากขึ้นไปขานี่ก็แบบเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา ใช่

นู่นอะเลี้ยวพ้นมุมกล้องไปเนี่ยครับ

แล้วก็เดี๋ยวจะไปเห็นจากมุมกล้องอีกมุมหนึ่งนี่

ก็คือลากมาที่หน้าห้องของน้ำอุ่นเนี่ย
ลากมาเรื่อยพอมาถึงห้องของตัวเองปุ๊บ
แล้วก็พยายามที่จะเปิดประตูห้องเข้าไปในห้องของตัวเอง

คือน้องนิ่งมากตามภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยนะ

ถ้าเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อแม่ลูกเมียเรานะคุณเขียนมาสอน
เราเห็นคนลากลากลากแบบนี้
แม่ของน้องลาลาเบลเลยให้สัมภาษณ์ไงว่าพอเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะ
ถึงขั้นต้องถามเลยว่าเป็นคนหรือเปล่าเนี่ยน้ำอุ่นที่ทำกับน้องแบบนี้
จากนั้นนะคะก็จะไปเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดคือข้ามช่วงเวลาไปเลยคือ
เวลาประมาณตีหนึ่งสามสิบเก้านาทีก็คือเป็นเวลาตามกล้องวงจรปิดเลยนะคะ
เพราะเมื่อกี้คือเข้าห้องไปแล้ว เข้าห้องไปแล้วอยู่ในห้องไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เห็นอีกทีคือภาพนี้ค่ะออกมาจากห้องของน้ำอุ่น
ลากร่างของลาลาเบลเข้ามาไว้ในลิฟต์
คือตรงนี้คือช่วงเวลาหลังจากที่เพื่อนเขาพยายามตาม
ไปตามที่บ้านที่บางบัวทองแล้วเดี๋ยวดูนะ
พออยู่ในลิฟต์นะน้ำอุ่นไม่สนใจอะไรจัดแต่งทรงผมตัวเองนั่นนี่โน่นนั่น
แล้วก็ทิ้งเบลกองอยู่กับพื้นลิฟต์แบบนี้
ยังมองดูตัวเองส่องความเรียบร้อยของตัวเองอะน้ำอุ่นอะ

เพราะว่าญาติเขามาตามว่าเฮ้ยคุณเอามาแล้ว
น้ำอุ่นบอกว่าทิ้งไว้ที่โซฟาให้
แล้วพอออกจากลิฟต์เนี่ยค่ะ

อุ้มออกมาจากลิฟต์นะ ลากออกมา
ออกมาจากลิฟต์ค่อยค่อยอุ้มกึ่งอุ้มกึ่งลากอะ

แล้วเหมือนกับ จับร่างของลาลาเบลจัดท่า

แล้วเหมือนกับน้ำอุ่นเองพอวางลาลาเบลเอาไว้บนโซฟา
ล็อบบี้ของคอนโดมิเนียมเนี่ยนะ
น้ำอุ่นเองก็เหมือนกับกระวน
ทิ้งวางไว้นี่ แล้วก็จัดท่าให้
ค่อย นี่นะโอ้โหต้องดึงอย่างนี้ดึงแขนอย่างนี้
ยกขาขึ้นไปวางบนโซฟาครับ
นี่ค่ะคือลาลาเบลนิ่งจริง

เดินย้อนกลับไปอีกทีถอดอะไรจากคอก็ไม่รู้
น่าจะเป็นกระเป๋าหรือเปล่า อาจจะเป็นกระเป๋าของเบล เนี่ย

จังหวะตรงนี้ค่ะที่มีการตั้งข้อสังเกตว่า
น้ำอุ่นมีอาการกระวนกระวาย
เดินวนไปวนมา จะเห็นภาพในกล้องวงจรปิดเลย อืม
เดินผ่านไปแล้วเดี๋ยวก็เดินวนกลับมาอีกรอบหนึ่ง ครับ
แล้วก็จะเห็นว่าหลังจากช่วงเวลาตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
น้ำอุ่นเอง โพสต์ภาพนะเนี่ยเห็นไหมเดินย้อนกลับมาอีกรอบเดินออกไปแล้ว
สักแป๊บหนึ่งเดินย้อนกลับมาแล้วก็เนี่ยดูกระวนกระวายหน่อย
นี่ อย่างนี้ค่ะ มาดูอีกรอบมาดูอีก
แล้วก็เดินออกไปอีก เนี่ยวนไปวนมาอยู่แบบเนี้ย
สักพักหนึ่งเลยคือใช้เวลาสักพักหนึ่งเลย

คือในช่วงเวลานี้เพื่อนในกรุ๊ปไลน์ของเขาเนี่ย
พยายามบอกว่าให้น้ำอุ่นเนี่ยพาลงมาส่งให้กับเพื่อนญาติของเขาที่มาตาม

แล้วก็พยายามถามอาการว่าเอ๊ะตกลงเบลเป็นยังไง
อาการเป็นยังไงเนี่ยนะฮะ
คือถ้าเกิดดูตามเวลาจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ

น้ำอุ่นโพสต์ภาพเบลหมดสติที่โซฟา
โพสต์ลงไปในกลุ่มไลน์กลุ่มเดิม
ที่เขาคุยกับเพื่อนเขาว่าเบลปากม่วงแล้ว

จะโพสต์จังหวะเดินกระวนกระวายอยู่นี่แหละ
เพราะว่าในมือถือมือถืออยู่ตลอด

ตีหนึ่งสามสิบเก้ากับตีหนึ่งสี่สิบเอ็ดนาที

หมายความว่ากำลังกดโทรศัพท์มือถืออยู่ด้วยเนี่ย
จนกว่าเพื่อนของเบลจะมาถึง
แล้วก็มารู้ว่าเบลเสียชีวิตเนี่ยนะโอ้โห
กว่าหมอจะได้ชนะสูตรก็คือตีสาม
คือตอนที่เพื่อนของเบลมาถึงเพื่อมารับตัวเบลกลับ

ไม่อยู่กลับขึ้นไปนอนบนห้องแล้วเปิดแอร์เย็น

เพื่อนเขาถึงโพสต์ไงแล้วก็เป็นข่าวขึ้นมาไงว่า
ทำไมคุณถึงทิ้งเพื่อนฉันไว้อย่างนี้
ทำไมถึงปล่อยให้เพื่อนเขาตายไม่พาไปโรงพยาบาล ใช่
แล้วนายน้ำอุ่นก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้
ว่าตายไม่ตายอะไรยังไงรู้แค่ว่า
เขาพามาเพื่อที่จะช่วยทำให้หายเมาช่วยดูแล

ก็จากกล้องวงจรปิดทำให้เจ้าหน้าที่ตามขึ้นไปถึงห้องน้ำอุ่นไง
เคาะอยู่ตั้งนานไม่ยอมเปิดจนเจ้าหน้าที่ต้องพังห้องเข้าไป
ถึงจะควบคุมตัวได้ในตอนแรกตอนต้นเลย
ตีสี่วันนั้นแล้วก็ไปสอบปากคำครั้งแรก
นี่ครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเลยนะฮะ
ตั้งแต่นายน้ำอุ่นพาเบลมาจากบ้านที่จัดปาร์ตี้ที่บางบัวทอง ค่ะ
ขึ้นรถตัวเองมาถึงคอนโด
พาขึ้นห้อง เพื่อนเขาไปตามที่บ้านที่บางบัวทอง ค่ะ
ตามมาที่คอนโดแล้วนายน้ำอุ่นก็พาลงมาทิ้งไว้ให้ที่ล็อบบี้
เพื่อนเขาได้รับกลับไปในสภาพที่เสียชีวิตแล้ว
จนถึงวันนี้ก็ยังรอผลการสืบสวนสอบสวนคลี่คลายคดีจากตำรวจอยู่นะฮะ
ว่าตกลงแล้วเบลเธอจะเสียชีวิตในช่วงเวลาไหน
และเกิดจากอะไรใครมีส่วนเกี่ยวข้องบ้าง
ส่วนคนที่อยู่ในคอนโดในคืนวันนั้นนะครับ
วันที่สิบหกกันยายนต่อเนื่องสิบเจ็ดกันยายนจันทร์กับอังคารที่ผ่านมานะครับ
เราได้สอบถามไปยังคอนโดแห่งนี้นะครับ
บุคคลที่อยู่ในลิฟต์ขณะที่น้ำอุ่นอุ้มเบลเข้าไปนะฮะ
ก็ต้องบอกว่าทั้งอุ้มทั้งลากอะนะ ใช่
คนที่อยู่ในวงจรปิดเนี่ยก็เป็นลูกบ้านของคอนโดนี่แหละ

แต่เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์อะไรเลยนะครับอ่า
ลูกบ้านที่อยู่ในคลิป
ไปให้ปากคำให้ข้อมูลกับตำรวจสนบุคโลแล้ว

นี่ ครับ คนนี้เขาเห็นเลยเต็มเต็ม
เขาบอกว่าวันที่เกิดเหตุเป็นผู้ชายนะฮะ
เขาก็ขึ้นลิฟต์เพื่อจะกลับห้องของเขาตามปกติ

เห็นผู้ชายเนี่ยอุ้มผู้หญิงคนนึงมา

ก็คิดว่าทั้งคู่ก็คงจะเป็นแฟนกัน
ไปเที่ยวกันมาแล้วก็ดื่มเหล้าแบบเมาหนัก
เขาก็เลยช่วยด้วยการกดลิฟต์คอย

แล้วก็เห็นคนจะเข้าลิฟต์อะไรประมาณอย่างนี้
แล้วเขาก็มีการ กดเปิดปิดลิฟต์ให้

ซึ่งเขายืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวข้องด้วย
เพราะเขาก็ไม่ได้ออกไปชั้นเดียวกับน้ำอุ่น

ตอนนี้เขาเองเขาก็เกรงว่าจะมีผลกระทบ

ใช่เพราะว่าน้ำอุ่นก็ยังอยู่คอนโดนี้เหมือนเดิม
เพราะว่ายังไม่ได้ถูกควบคุมตัวจากเจ้าหน้าที่